ต่อไปนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเมาแล้วขับเช่นเดียวกัน

แหกโค้งไปชนบ้านของชาวบ้าน
และรถยนต์ที่จอดอยู่เสียหายไปอีกหลายคันทีเดียวครับ
ดูสิครับเจ้าของบ้านเขาอยู่ในบ้านดี
รถจอดอยู่ดีสองคันโดนรถกระบะ

นี่โชคดีนะ

ไม่ได้มีคนอยู่ตรงนั้นนะครับ

บ้านอยู่ที่ตำบลท่าตูม

ก็เสียหลักหลุดแหกโค้งไปแล้วก็พุ่งชนเข้าไป
ตัวบ้านแล้วก็ไปชนรถที่จอดอยู่อีกสองคัน

คนในบ้านตกใจออกมาดูแล้วก็ถาม

ยายก็บอกดีนะยายไม่ออกมาข้างนอกเนี่ยนะครับ

ที่บริเวณริมถนนสายสามศูนย์เจ็ด

โค้งนี้เขาเรียกว่าโค้งหอพักชาวฟ้าครับ

รวมรถต้นเหตุก็เป็นสี่คันทั้งหมดนะครับ

ซื้อข้าวในร้านไม่ถึงห้านาที

นะฮะหลุดกระเด็นไปสิบเมตร

ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลซึ่งคาดว่าน่า
จะเกินน่าจะเมามานะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมาย